ไปดูกันจอมพลังทีมงานของหมอปลาเขานะ
ประสานหลายหน่วยงานจนถึงข้ามไปฝั่งกัมพูชาเลย
แล้วถูกแทงถูกแทงตั้งเจ็ดแผลอาการสาหัส
เอากลับมารักษาฝั่งไทยครับนี่ฮะ
นี่เป็นช่วงที่รถกู้ชีพของโรงพยาบาลอรัญญประเทศนะครับ
นำตัวผู้บาดเจ็บไปรักษาหลังจากพันธุ์ตำรวจเอกชุมชาเล็ต

เขาเป็นรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองของกรุงปลอยเป็ด

นะฮะเป็นผู้แทนฝ่ายกัมพูชามาส่งให้นะครับ
ให้เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศ
ผู้บาดเจ็บคือนายสุรศักดิ์ศรีวะวงนะครับอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอม่วงสามสิบอุบลราชธานีครับ
เป็นกลุ่มคนไทยที่ไปทำงานกับแก๊งคอลเซนเตอร์
ในกรุงปลอยเป็ดนะครับตรงข้ามตลาดโรงเกลือ
เรื่องต้นทราบว่าถูกแทงด้วยอาวุธปลายแหลมนะฮะ
เข้าที่ลำตัวเมื่อสามวันที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดบันเตียเมนเจยนะฮะอาการโคม่าตอนนั้น
ญาติพี่น้องประสานผ่านเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยบอก

นายกันทัศน์วงภัยบูลเวศนะครับ
ขออภัยครับพงภัยบูลเวศหรือว่าการจอมพลังทีมงานของหมอปลาเนี่ยนะ

นายสุรศักดิ์ในอาการหนักมากนะถูกแทงตั้งเจ็ดแผลนะ
มีแผลผ่าตัดที่หน้าท้องแล้วก็เป็นแผลยาวด้วยนะ
แล้วที่ช่องปอดทั้งสองข้างต้องใส่ท่อไว้นะ
หลังจากเข้ารักษาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ฝากเตือนเลยนะคนจะไปทำงานที่กัมพูชานะฮะอย่าหลงเชื่อ
โฆษณาที่สวยหรูรายได้ดี
พอไปทำเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกรายนะ
รายไหนรายนั้นนะถ้าไปทำกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
ถ้าคุณไม่ทำคุณโดนหนักแน่
ถ้าคุณทำได้น้อยคุณโดนหนักเหมือนกัน
ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยกลับไทยมาแล้วนักต่อนักนะครับ
บางรายก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
ขณะที่นายสุรศักดิ์นะครับให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยนะฮะ
ว่าโอ้โหคนไทยช่างชื่อจริง
ชื่อเบิร์ต เออไม่ใช่พี่เบิร์ตนี้ พี่เบิร์ต
คือไปหลอกเขามานะครับ แต่ไม่ได้ระบุว่า
หรือยืนยันว่าเป็นกลุ่มแก๊งคอลเซนเตอร์หรือคนไทยที่ทำงานด้วยกันนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องสอบสวนรายละเอียด
ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
ระวังหน่อยจะไปทำงานต่างประเทศนะฮะ
ลองคุยกับกรมการจัดหางานเขาดูหน่อย
นะครับว่าไอ้งานตำแหน่งนี้มีไหมในประเทศนี้
และคนมาชวนเนี่ยเป็นในหน้าจัดหางานที่ถูกต้องจดทะเบียนกับเขาอยู่หรือเปล่า